มาร้องเพลงกันดีกว่าช่วงนี้เพลงฮิตติดหูกล้องติดหูตลอด

ช่วยกันร้องสามสองหนึ่ง
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
ซ้อมร้องไว้ให้ดีสำหรับเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
เพลงประกอบซีรีส์สิรานีที่รัก
จะออนแอร์วันเสาร์นี้แล้วประเดิมตอนแรกนี่ค่ะ
นางเอกของเราค่ะลูกสาวพญานาคน้องธัญ ญาอา สยามคน เมื่อกี้เป็นแบบนี้

แค่ชื่อตอนก็แซ่บแล้วนะคะ
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยน้องธัญญามาประเดิมกับไทยรัฐทีวี
จะลงจอให้ได้ชมกันในวันเสาร์นี้
บอกเลยว่ากระแสแรงตั้งแต่ปล่อยตัวอย่างละคร
ตั้งแต่ปล่อยตัวอย่างซีรีส์ผ่านเพลงประกอบ
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
มีแฟนของน้องธัญญาเนี่ยโอ้โห มาคอมเมนต์กันเพียบเลย
บอกรอชมฝีมือทางการแสดงนะคะ
พร้อมกับรอดูการพลิกบทบาทมารับบทดราม่าชีวิตรัก
แล้วก็ทุ่มสุดตัวกับฉากนี้ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่แค่แฟนแหละที่ตั้งตารอแล้วก็ตื่นเต้น
ตัวของสาวธัญญาเองก็ตื่นเต้นสุด

มีแบบอุ้ยถอดเสื้อแล้วก็มีแบบจูบจริงอะไรอย่างนี้แบบ
หนูไม่รู้ว่าตัดออกมาแล้วมันจะแบบอุ๊ยดูแบบจูบจริงมากเลย
เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์มาก
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นตัวเองในคาแรคเตอร์แบบนั้นเหมือนกัน
ด้วยชื่อเรื่องเนาะก็แรงแล้วนะ
วังวนชู้เออมันก็จะแบบ
เอาจริงเรื่องนี้สอนนะสอนเป็นบทเรียนให้กับผู้หญิง
ที่กำลังจะแบบหลวมตัวที่ไปแบบเป็นชู้อะไรอย่างนี้
แล้วจะมีจุดจบแบบไหน
นะคะ ต้องติดตาม เลยสิรานีที่รักตอนวังวนชู้
นี่ถือว่าเป็นดราม่าเรื่องแรกของน้องแล้วก็เป็นเลิฟซีนเรื่องแรกของน้องเลยนะ
รอดูกันได้เลยนะคะวันพรุ่งนี้หกโมงเย็นทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
มีอยู่ทั้งหมดหกตอนแต่ละตอนบอกเลยว่าแซ่บไม่ไหว